แล้วก็มาถึงวินาทีที่สำคัญนะครับที่จะตัดสินโชคชะตาอนาคตครอบครัวของลูกนุ๊กจากจังหวัดกาญจนบุรี
ว่าจะสามารถพิชิตเงินล้านกลับไปบ้านได้หรือไม่ในวันนี้มาเอาใจเชียร์กันนะครับคุณผู้ชมครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
มาพร้อมที่จะฟังเฉลยกันแล้วผมก็จะเลือกเฉลยข้อแรกเลยนะครับคุณผู้ชมครับจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง
จากเรื่อง

ความสุขของหนูคือการได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันค่ะ
หนูอยากทำบ้านใหม่ให้ปู่กับย่าอยู่ เพราะว่าอยากให้ปู่กับย่าได้สบายก่อนที่เขาจะไม่อยู่
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือนักกีฬาวอเล็กบอลทีมชาติไทยคนใดที่ไม่ได้เล่นตำแหน่งลิเบโรหรือตัวรับอิสระ

น้องน้อยหนาเลือกตอบตัวเลือกที่สอง

ครอบครัวของลูกนุ๊กจากจังหวัดกาญจนบุรีทำไปได้แล้วหนึ่งข้อ

ถ้าสี่ข้อนั้นหนึ่งล้านบาทเลยนะ

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

หิ่น
ส่วนเนทกับนโมก็จะดูแลเรื่องเล้าไก่ค่ะ

เอาไปกินครับ แล้วก็เอาไปค่ายครับ

โจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ไข่ไก่เรียงใส่แผงให้ได้หกแผงจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบฟอง
ภายในเวลาสามนาที
น้องเนสทำได้หรือไม่ได้ครับ

เวลาเราให้ว่าสามนาทีนะครับแต่ใช้เวลาไปทั้งหมดครับ
นาทียี่สิบวินาที
นาทีเด็กนะฮะ ใครเป็นคนทำไข่แตกลูกใบหนึ่ง
เดี๋ยวเอาที่นโมใช้นะลูก เดี๋ยวนโมมาใช้ทางรายการด้วยใบหนึ่งนะลูกนโม
ครอบครัวของลูกนุ๊กจากจังหวัดกาญจนบุรีสองข้อแล้วครับ
คุณผู้ชมรับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
ครึ่งทางแรกผ่านไปครึ่งทางหลังนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ถ้าเผื่อว่าข้อที่สามนี้ทายถูกนะฮะทำได้นั่นหมายความว่าหนึ่งหมื่นบาท
พุ่งขึ้นไปที่หนึ่งแสนบาทเลยทันทีและเราได้ไปลุ้นเงินล้านเลยทันทีในวันนี้นะครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องพุ่มพวงดวงจันทร์ครับ
หนูแล้วก็พี่ลูกน้ำก็จะช่วยเก็บผักเก็บพริกไปขาย
หนูชอบเวลาตอนที่ไปเก็บมันกับยาค่ะ ก็ไม่ค่อยเหนื่อยจ้ะ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ ชื่อใดคือชื่อของพุ่มพวงดวงจันทร์ที่เริ่มใช้ในการประกวดร้องเพลงตอนอายุแปดขวบ
ตัวเลือกที่สองจ้ะ น้ำผึ้งเสียงสุพรรณ
น้องลูกน้ำเลือกตอบตัวเลือกที่สองน้ำพึ่งเสียงสุพรรณซึ่งเป็นคำตอบที่
ผิดนะครับ
ร้องเพลงลูกทุ่งตั้งแต่เด็กนะฮะเริ่มหัดร้องเพลง
และเข้าประกวดตามงานต่างตั้งแต่อายุแปดขวบ
โดยใช้ชื่อว่าน้ำพึ่งนะไร่อ้อยไม่เป็นไรเนอะ
ลูกน้ำไม่เสียกำลังใจเนอะลูกเนาะ
พลาดไปข้อเดียวอย่าเพิ่งใจเสียนะครับ
ตอนนี้สรุปเงินรางวัลกันก่อนนะฮะว่าครอบครัวของลูกนุ๊ก
จากกาญจนบุรีนะครับยังคงเงินรางวัลอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
ครอบครัวของเรานะฮะอาจจะพลาดลุ้นเงินล้าน
แต่ยังมีโอกาสลุ้นเงินแสนจากข้อสุดท้ายที่เหลืออยู่ในมือผมนี่ครับ
ผมจะเลือกเฉลยเรื่องสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมเอาใจช่วยกันนะครับ
เรื่องบ้านของเราครับ
ทุกวันนี้ย่าก็ทำงานไม่ค่อยไหวค่ะ
พวกหนูก็เลยช่วยย่าทำงานค่ะ
พอวันหยุดพวกหนูทั้งห้าคนก็จะไปช่วยย่าเก็บมันหลงค่ะ
แล้วก็เอามานวดให้ปู่ค่ะ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
เบลล่าลานีใส่แหวนที่นิ้วใด

ลูกนุ๊กเลือกตอบตัวเลือกที่สามนิ้วนาง

ถูก
ผิด
แล้วเสียงของเด็กในบ้านก็ลั่นขึ้นมาแล้วว่านิ้ว
ชี้ นิ้วชี้ครับ
แต่ทำกันสุดความสามารถไม่เป็นไรลูกลูกนุ๊ก
เราทำดีที่สุดแล้วถูกไหมลูกเราใช้โอกาสได้เต็มที่แล้วในวันนี้นะครับ

วันนี้ครอบครัวของลูกนุ๊กจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
สามารถพิชิตเงินรางวัลไปได้
ข้อรับเงินรางวัลกลับไปบ้านหนึ่งหมื่นบาท
ย่าจ๋าจริงแล้วเงินหนึ่งหมื่นบาท
ย่าจะไปต่อลมหายใจตรงไหนได้ก่อนครับ
ทำได้นี่เคฟอะ ทำได้จะอยากซื้อเตาเคฟ
เตาเคฟอยู่ประมาณสี่ห้าพัน
พร้อมอุปกรณ์เลย เพราะเรามีถังแก๊สอยู่แล้ว
เพราะไปดูไว้แล้วคู่หนึ่งสี่พันห้าจ้ะ

เครื่องปั่นประมาณสองพันนะจ๊ะ
ทำได้คืออยากขายเคปมากที่สุด

คืออยากนี่แหละที่จะไปต่อชีวิตคือหลานก็ไม่ต้องซื้อขนมกิน
ขอบคุณทางรายการเจ้า เนอะอย่างน้อยเนี่ย
ทางรายการเราก็เหมือนสะพานบุญนะครับแล้วก็ได้ช่วยต่ออาชีพไป
คิดว่าวันนี้เราได้มาใช้โอกาสที่อยู่ตรงหน้าถึงมันจะได้มากได้น้อย
แต่สิ่งใดที่มันมีรายได้เข้าในครอบครัวเราทำก่อนย่าครับ
ย่าช่วยเป็นตัวแทนของครอบครัวช่วยให้กำลังใจคนที่อยู่ทางบ้าน
ที่เขากำลังสิ้นหวังหรือเขากำลังที่ท้อแท้กับชีวิต
ย่าอยากให้กำลังใจเขาอย่างไรบ้างเชิญเลยครับ จ้ะทุกครอบครัว
ท้อได้แต่อย่าถอยจ้ะให้มีกำลังใจกับคนในครอบครัวของเรา
ทางรายการเราก็เป็นกำลังใจด้วยนะครับและโดยเฉพาะเด็กเด็กเนี่ย
เขาอาจจะเป็นกำลีกำลังของครอบครัวเราได้ และผมอยากให้คุณผู้ชมครับ
ช่วยกันเติมร่องรอยแห่งความทุกข์ยากนั้นให้เต็มไปด้วยความสุขให้กับครอบครัวนี้ด้วย
ขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านล่างนี้นะครับถ้าเผื่อว่าใครที่พร้อมที่อยากจะช่วยเหลือครอบครัวนี้
ช่วยกันนะครับคนละไม้ละมือ วันนี้ขอบคุณมาก
และขอให้คุณพระคุ้มครองทั้งปู่และย่าและเด็กขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามานะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
พบกับผมและโจทย์สี่ข้อเพื่อพิชิตเงินหนึ่งล้านบาทไปต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา๑ทุ่มตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒
วันนี้เกมต่อชีวิตหมดเวลาลงแล้วครับผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
แม่หนูชื่ออะไรลูก แม่หนูชื่อนาค่ะ นา ฮะ

เห็นป่ะ
เป็นครับ
ช่วงนั้นผมทำงานสามคน
ก็เก็บเงินได้ประมาณสักล้านกว่าบาท
ลูกชายผมก็ได้รับอุบัติเหตุ

ขอให้เอาชีวิตลูกผมคืนมา
วันนี้มีโอกาสได้ลุ้นเงินล้าน
เพราะว่าครอบครัวพ่อเล็กทำไปได้แล้วสามข้อ
ซึ่งเป็นคำตอบที่